เป้าหมายแรกของเรานะครับคือทำไงให้ประชาชนตื่นตัวก่อน
โอกาสที่เราได้เลือกตั้งเนี่ยมันมีเข้ามาแล้ว

ใครจะเป็นโกงยังไงก็แล้วแต่
คือมันวิธีเดียวที่จะเป็นก้าวแรกของเรา

แต่ถ้าเรามองด้วยความเป็นจริงในระบบประเทศไทย

นะแต่เราไปติดกับดักมันว่าต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยถ้า

มันคงไม่มีการปฏิวัติกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง

ผมเชื่อว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยด้วยสังคม

เรามีระบบโซเชียลที่ทรงพลังมาก

ไอ้สถาบันการศึกษาดังๆของประเทศไทย

แต่ถ้าเขาเลือกพี่ม้าเป็นนายก
ต้องการให้ยกระดับเพศทางเลือกจะทำไหมล่ะฮะ

ผมจะไม่แบ่งชนชั้นเพราะวันนี้ประเทศเรามีไม่รู้กี่ชนชั้น
ครับ นะครับความไม่เท่าเทียมมันมีอยู่แล้ว

เข้ามาบอกว่า คือโอกาสที่จะเป็นนายกมันไม่มี

ผมก็ต้องสู้ก่อนอย่างอันดับแรกเนี่ยถ้ามีเลือกตั้ง

วันนี้เราเป็นพรรคการเมืองที่สามารถสร้างมิติใหม่

พรรคผมเป็นพรรคที่จนที่สุดแล้วรู้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยแม่
ไม่มีเงินเลยนะคนส่งมาคนละ

ผมมีเงินบริจาคเพียงแค่หก หกล้านกว่าบาทเองนะ

ถ้าคะแนนส่วนตัวของมาร์คเนี่ยมีสักสองล้านเนี่ย
ผมได้สอสอตั้งยี่สิบกว่าคนเลยนะ

ถ้าจะต้องชูผมบอกกับแฟนคลับ
แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมได้ยี่สิบห้าเสียง

วันนี้ผมสัญญากับประชาชนว่ายังไง

ในเมื่อเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเราก็ทำอะไรไม่ได้

ถ้าเกิดผมไม่ได้รับเงื่อนไขผมก็ต้องยืนอยู่ฝ่ายค้าน

ที่เขามีสองร้อยห้าสิบในมือเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางหรอกครับ
ที่จะได้สสเยอะนะครับ
ไม่รู้จะถึงร้อยหรือเปล่า อ้าว ฉันไม่ได้ พูดนะทำไมคุณ มาถึงมั่นใจอย่างนั้น